นักท่องเที่ยวไปที่วรรณอุทยาน

ที่เกิดขึ้นช่วงที่ว่าช่วยเหลือสิบสามหมูป่า

เกิดที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
สระน้ำนะครับสระน้ำมรกฏนะครับ

เพื่อเข้าไปชมความงามของทานน้ำสีเขียว

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน หลังวันนี้นะครับเป็นวันปิดวันแรกนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีการปิดปรับปรุงจะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปด้านในอีกแล้วนะครับ เนื่องจากต้องการฟื้นฟูสภาพทางธรรมชาติให้มา

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็กล่าวว่า

ขุดลอกระบายน้ำออกจากถ้ำขณะเข้าช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต
โดยจุดดังกล่าวนะครับอยู่ห่างจากปากถ้ำหลวงประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร
คาดว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดจากการขุดลอกตะกอนที่อยู่ในทางเดินน้ำออกมา
ทำให้น้ำภายในถ้ำหลวงไหลออกมาได้อย่างสะดวกขึ้น
ประกอบกับภูเขาเป็นเขาหินปูนแหล่งน้ำจากหินปูนจะมีน้ำใสที่เป็นปกติ
และเมื่อแสงส่องลงมาผ่านน้ำจะทำให้สะท้อนเป็นสีเขียวมรกฏ
บริเวณไหนมีสีเขียวมรกฏหรือสีฟ้ามากแสดงว่าบริเวณนั้นมีความลึกครับ
นี่แหละฮะโอ้โหสวยงามยิ่งนัก ครับ ค่ะ
เกิดจากความลึกเนี่ยฮะความลึกของน้ำส่วนหนึ่งนะ
แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยหินปูนเนี่ยเขาหินปูนเนี่ยมันก็จะมีความใสอยู่แล้วโดยโดยธรรมชาติ
ทีนี้เนี่ยพอพอมีความลึกเพิ่มขึ้นแล้วก็ตะกอนที่เคยตกตะกอนมานานแล้วหลายสิบปีเนี่ยเรา
เราก็ไม่เคยมาขุดลอกใช่ไหมฮะถูกไหม
พอขุดลอกออกมาหลังหลังจากที่ช่วยเด็กสิบสามคนออกจากถ้ำเนี่ย
ก็ทำให้ตะกอนที่มีอยู่หายไปและน้ำก็ลึกขึ้นครับ
แล้วก็ประกอบกับฤดูฝนเนี่ยก็เขาที่ที่เขานางนอนเนี่ยเป็นเขาหินปูนอยู่แล้ว
ก็น้ำก็ใสอยู่แล้วน้ำก็เลยใสเป็นธรรมชาติ
ก่อนหน้านี้จะจะใสแต่แต่ไม่ใสไม่ไม่ใสเขียวไงใสใสเหมือนน้ำใสทั่วไปนะ ครับ
ไม่ไม่ไม่ไม่สะท้อนแวววาวแบบมรกตขนาดนี้ฮะ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่เองที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้เข้าไปในอุทยานนะครับ
ไม่เข้าไปดูเลยนะครับ แต่เมื่อเห็นภาพในโซเชียลแล้วก็อยากที่เข้าไปชมความสวยงามของธารน้ำมรกตแห่งนี้
ส่วนที่ด้านหน้าถ้ำหลวงยังมีเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยาน
จัดกำลังมาดูแลความเรียบร้อยนะครับความสงบเรียบร้อย
ห้ามผู้ไม่เกี่ยวข้องขึ้นไปบริเวณด้านใน ส่วนเจ้าเบคอนครับ
ลูกหมูป่าสีดำ ตัวอ้วนกลมขวัญใจของคนที่ไปในถ้ำหลวงนะครับครับ
ทางหัวหน้าอุทยานก็บอกว่าเจ้าเบคอนมักจะไปวิ่งเล่นไปมาอยู่บริเวณถ้ำหลวง
ยังไม่ได้หายไปไหนคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้เป็นวันที่
พระวิราชัยพัทรวิโรนะครับ
หรือว่าพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตารองพบตรพร้อมทีมหมูป่า
ตอนที่ยังบวชเป็นสามเณรเดินทางไปทำพิธีบวงสวงหน้าถ้ำหลวง
เพื่อแก้บนแล้วสวดมนต์แผ่เมตตาก่อนที่ทีมหมูป่า
ซึ่งระหว่างที่ทำกำลังทำพิธีเจ้าเบคอนก็ได้ออกมาอวดโฉม

ไก่นะ ไก่แถวนั้นนะครับ

เวลาพระสวดมนต์ไปครับ
สังเกตเจ้าเบคอนก็เริ่มอ้วนกว่าเดิมแล้วนะครับ